แล้วก็อีกหนึ่งการทำความดีแล้วก็การสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ของหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้นะครับ
เพราะว่าออกวิ่งระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
จากที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

เพื่อมุ่งหน้ามายังหน้าพระบรมมหาราชวังครับ
นายยุทธนาวีชัยนันต์นะครับหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี
ได้ออกวิ่งจากบ้านพักในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมเมื่อวานนี้นะครับ

เพื่อไปยังจุดมุ่งหมายที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมนคร
เพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทยครับ
สำหรับระยะทางที่ใช้วิ่งจากอำเภอสัตหีบ

ระยะทางรวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ
โดยนายยุทธนาวีกล่าวว่าปกติเป็นคนที่ชอบวิ่งออกกำลัง

โดยครั้งนี้จะเป็นการวิ่งในระยะทางที่ไกลที่สุด

แต่ก็ไม่สามารถเปรียบกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่พระองค์ขึ้นครองราช
ซึ่งตัวเองรู้สึกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยนะครับ

ของผู้ชายวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้ครับ